สวัสดีครับ ผมจ๊อบพงศกรหานจิตสุวรรณนะครับ
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ทำธุรกิจร้านอาหารและอสังหาริมทรัพย์
อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ส่วนนี่ภรรยาผมครับ
สวัสดีค่ะ มาสมัชยาลิมวัฒนาเลิศค่ะ นะครับ
ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมอยู่ที่รัฐเมนครับ รัฐเมนเนี่ย
อยู่ทางตอนเหนือของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ติดกับ
แคนาดานะครับ ส่วนประชากรส่วนใหญ่ที่นี่นะครับ จะเป็น
ผู้สูงวัยแล้วก็วัยกลางคนครับ ขณะนี้ยอดผู้ติดเชื้อ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย รายครับผม ค่ะ ซึ่ง
ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่ๆ อย่างนิวยอร์ก แคลิฟอร์เนีย
ถือว่าสถานการณ์ที่นี่ยังไม่รุนแรงมากเท่าไหร่ อีกอย่าง
เมนเป็นเมืองท่องเที่ยว ประชากรไม่หนาแน่นมากในช่วง
นี้จึงทำให้เชื้อไม่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วค่ะ ทาง
ผู้ว่าการรัฐที่เมนนะครับ ออกนโยบายมาสั่งให้คน
พยายามอย่าออกนอกบ้านครับถ้าไม่จำเป็น แล้วก็สั่งปิด
ธุรกิจหลายๆอย่างครับ อย่างเช่นร้านทำผม ร้านทำเล็บ
หรือว่าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่จำเป็นต่อการใช้
ชีวิตประจำวันครับ ทางเราเนี่ยช่วงแรกๆนะครับค่อน
ข้างกังวลครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ใน
อนาคตเนี่ยจะไปในทิศทางไหนครับ แต่ว่าหลังจากที่มี
ประชาชนในเมืองนะครับ เริ่มติดเชื้อเนี่ยรายได้ของ
ร้านเนี่ยลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วก็หลายๆ
ร้านหลายๆธุรกิจเนี่ยเริ่มปิดตัวลงครับ แต่ว่าทาง
เราเนี่ยก็ยังเปิดให้บริการอย่างเป็นปกติครับแล้วก็
พนักงานก็ยังคงมาทำงานเป็นปกติครับ
ค่ะ หลังจากที่รัฐบาลนะคะ ประกาศห้ามรับประทานอาหารใน
ร้านสามารถสั่งกลับบ้านได้ ทางเราจึงแนะนำให้ลูกค้าโทร
สั่งล่วงหน้า และชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ส่วนเราก็จะมี
โซนไว้สำหรับให้ลูกค้ามารับอาหาร สามารถได้เข้ามา
ได้ทีละหนึ่งท่าน ถ้าท่านใดไม่สะดวกเราก็จะนำไปส่ง
ให้ที่รถค่ะ ส่วนพนักงานเราก็จะใส่หน้ากากใส่ถุงมือ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ
คนส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยอาจจะต้องปรับตัวมากพอสมควร

อยู่ๆก็ตกงานครับไปโดยปริยาย

ไปเดินสวน หรือว่าออกไปปาร์ตี้ครับ

ธุรกรรมด้านการเงินครับ หลังจากที่มีการระบาด

ธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางครับ

ในการจ่ายพนักงานหรือว่าจ่ายค่าเช่าร้าน
เงินจำนวนนี้ก็อาจจะไม่ต้องชำระคืนครับ
ครับส่วนตัวนะครับผมคิดว่าสถานการณ์ที่เรา

มันเป็นสถานการณ์ที่คนทั้งโลกต้องเผชิญครับ
ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย
สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือสติครับ

จนเป็นผลเสียต่อร่างกายนะครับ

จะทำให้รู้เลยว่าเราเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลย
ว่าอนาคตเนี่ยมีอะไรรอเราอยู่ครับ

แล้วสักวันโอกาสจะเป็นของเราครับ